เอาถามคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าเวลาที่คุณผู้ชมต้องรอรอรถรออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย

เล่นโทรศัพท์หลายคนอาจจะเล่นโทรศัพท์แต่ไม่ใช่กับพระสงฆ์รูปนี้ค่ะ
พระสงฆ์รูปนี้รอรถจะกลับบ้านที่ลำปาง
อากาศมันร้อนเนอะ มันเปรี้ยวปากยังไงไม่รู้ ครับ
สักจิบละกัน จิบไปจิบมามันติดลมบนค่ะ

มุดลงไปเลยทรงตัวไม่อยู่นั่นนั่งยังไม่ตรงเลยอะค่ะ
แล้วนี่เป็นพระสงฆ์คาพระเหลืองเลยนะ

ศึกสถานเดียวเลยนะคะโอ้โหเหล้าขาวแท้
นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะคือร้านลาบริมถนนพหลโยธินอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ก็ถามถามหนึ่งตอบสองอะค่ะ ยังไง
ถามสามตอบห้าค่ะก็คือถามอย่างตอบอย่าง
ไม่ได้ความไม่ได้เรื่องอะไรเลยจับใจความได้อย่างเดียวคือ
จำวัดอยู่ที่วัดเขาท่าลาบวรจักรตัวเมืองชัยนาธ
นั่งรอรถจะกลับบ้านที่ลำปาง

เลยไปหาซื้อเหล้าขาวเทใส่กระบอกน้ำ

แล้วจะซื้อข้าวไปให้พนักงานขนส่ง

จิบต่อไปดันติดลมค่ะ

อยู่สภาพนี้สงสัยจะจิบซะหมดขวดไปแล้ว
ต้องใช้ตำรวจสายตรวจสพเมืองชัยนาศถึงสามนาย
ในการพยุงหลวงพี่ขึ้นรถนะคะ
และระหว่างที่จะพาตัวขึ้นรถก็ทุลักทุเลเหลือเกิน

ตำรวจสามนายค่ะต้องพาหลวงพี่ขึ้นรถ

เดี๋ยวดูสภาพตอนขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะคะ

จังหวะลงไปนอนแผ่เนี่ยสิครับ

ตำรวจบอกนิมนต์นิมนต์หลวงพี่ขึ้นก่อน

เขาบอกว่าคำว่าสำรวมอยู่ไหนไม่รู้จัก
คือนอนแบบน็อกลงไปเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็พานั่งรถไปที่วัดศรีวิชัยวัฒนาราม

รอบแรกคือเจ็ดโมงเช้าแล้วก็เดินออกไป
อีกครั้งหนึ่งคือบ่ายสองนั่งอยู่ตรงเก้าอี้

ดื่มไปดื่มมาทำไมดื่มน้ำแล้วหน้าแดง
ทำไมดื่มน้ำแล้วเริ่มทรงตัวไม่อยู่
เลยรู้สึกว่าสงสัยไม่ใช่น้ำเปล่า
แต่จะเป็นน้ำเมาแน่เลย

เหมือนกันนะคุณป้าก็ได้แต่มองตาปริบเลย จากจิบเป็นอย่างนี้ จากจิบกลายเป็นจบเลย พระนะคะพระสงฆ์ดื่มไม่ได้นะคะ